แล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าสวโดนกดดัน

ดอมกำลังพูดว่าสวขู่กันเองเหรอ

คนพูดคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนคุณผู้ชม

เอาก่อนการประชุมแปดพรรคร่วมครับ
สสบัญชีรายชื่อแล้วก็เลขาพระเก้าไกล
มี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
รวมไปถึงตัวแทนจากอีกหกพักร่วมที่เหลือครับ

แล้วก็ประชุมกันถ่ายรูปร่วมกันโอเคอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ
แต่หลังประชุมแล้วเสร็จ คุณชัยธวัฒน์ครับ
ยอมรับว่าตอนนี้มีกระแสการกดดันในกลุ่มสวหนักเลย
ทั้งส่งข้อความไปส่งคนไปพูดคุยกดดัน
ในที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมคืออย่างพรรคก้าวไกลใช่ไหม
เขาจะเป็นตัวแทนจะส่งตัวแทนไปเจรจากับสว
ไปอธิบายถึงการตั้งรัฐบาลและการทำหน้าที่นายกของคุณพิธาด้วย
แต่มันมีสวบางส่วนรวมไปถึง เขาให้ข่าวมานะ
อันนี้เป็นกระแสข่าวนะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้ว
แต่คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นฝ่ายความมั่นคง
เสนอผลประโยชน์ต่างๆทำให้สวบางคนตอนนี้
ไม่กล้าออกมาแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าจะโหวต
หรือไม่โหวตให้คุณพิธาฟังคุณชัย ธวัฒน์ครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่กระแสข่าว มีสัญญาณบวกแน่นอนครับทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนนะครับว่าในหลายวันนี้เนี่ยก็ได้รับ
กระแสข่าวนะครับว่ามีการกดดัน นะสว ที่ที่อาจจะถูกคาดหมายว่าจะโหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยอย่างมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความส่งคนไปพูดคุยกดดัน
หรือพยายามที่จะมีมีบางกระแสข่าว
หรือ เสนอผลประโยชน์ให้

ก็คงจะเป็นเรื่องการพยายามที่จะ ชูเรื่อง

อะไรมาเป็นเกณฑ์ในการจะให้โหวตหรือไม่โหวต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
ชัยธวัฒน์ยิ้มครับ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องการ ห้าสิบ แต่ต้องการ เจ็ดสิบ อาจจะหมายถึงจำนวนสวหรือไม่อย่างไรครับคุณผู้ชมฮะ